เตือนกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์ครับเพราะว่าจะมีพายุฤดูร้อนส่งผลกระทบถึงห้าสิบเก้าจังหวัดด้วยกันไปจนถึงวันพุธนี้เลยนะ
ส่วนอากาศร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชมฮะจะมีสิ่งของที่คุณอย่าไปลืมไว้ในรถเด็ดขาดจะมีอะไรบ้างมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ตอนนี้หลายจังหวัดเจอกับพายุฤดูร้อนครับเสียหายกันหนักเลยโดยกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนถล่มระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาไปจนถึง ยี่สิบหก เมษายน
จะมีทั้งฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและพายุลูกเห็บในบางแห่งครับ
มีถึงห้าสิบเก้าจังหวัดนะคุณผู้ชมที่จะได้รับผลกระทบ
เป็นผลมาจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้มาปกคลุมไทยตอนบน
และปะทะกับมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่แผ่มาจากจีนครับ
และสภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนขึ้นครับ
ดังนั้นในช่วงนี้ไปจนถึงวันพุธที่จะถึงนี้ ยี่สิบหก เมษายนต้องระวังไว้ด้วยนะครับ
และเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับอากาศร้อนจัดทั่วประเทศที่เรากำลังเผชิญอยู่ครับ
เพราะความร้อนจะทำให้เกิดอันตรายได้
เพราะจะทำให้แบตเสื่อมอายุใช้งานสั้นลงครับ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊ก

เพราะจะทำให้วงจรเสียหายเสี่ยงต่อการช็อตและระเบิดได้ครับ
พวกสเปรย์แอลกอฮอลสเปรย์กระป๋อง
ก็ห้ามลืมไว้เหมือนกันเพราะว่ามันจะเกิดระเบิดได้
แช็คก็เหมือนกันรวมไปถึงแผ่นยางกันลื่น
เวลาเจอแดดเผาเนี่ยมันจะเป็นคราบเหนียวติดกับหน้ารถ

คุณผู้ชมถ้าลืมไว้และจอดรถไว้กลางแดดร้อน

ฉะนั้นก่อนจะลงจากรถท่านก็ตรวจสอบซะหน่อย
ว่ามีสิ่งของเหล่านี้หรือเปล่านะครับ
ที่จะต้องยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า
โดยธนาคารกรุงเทพประกาศเริ่มใช้มาตรการนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ซึ่งลูกค้าจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน
และถ่ายรูปใบหน้าที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศ
มาตรการนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้ธนาคารทุกแห่ง
กำหนดคนที่โอนเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทต่อรายการโอนเงินเกิน สองแสน บาทต่อวัน
หรือปรับเพิ่มวงเงินโอนผ่านแอปจะต้องยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าก่อนทำธุรกรรมเสมอครับ
ขณะที่ธนาคารออมสินก็เริ่มใช้เดือนพฤษภาคมเช่นกัน
ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีเริ่มใช้เดือนมิถุนายนครับ